ที่แรกที่พาไปครับคุณผู้ชมครับ
เกิดที่บริเวณจังหวัดกระบี่นะครับ
อยู่แถวบริเวณบ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสอง ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองเลยนะ

บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่อยู่ก็เจอกับเจ้างูตัวเดียวขดอยู่

ต้องไปตามคุณพี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาเขามาช่วย

เพราะมันซ่อนอยู่ตามพื้นที่ที่แบบว่าเป็นพื้นที่รกอะนะ
เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันพอจะซุกตัวเข้าไปได้อะครับ
จับมาได้ก็กลาย เป็นงูสิ งครับงูสิงดง Go. Go.
เขาบอกว่างูสิงดงเนี่ยมันเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่นิสัยมันก็ดุร้ายนะ
ไม่มีพิษก็ไม่เสี่ยงอะค่ะ งู อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้อะใช่แล้ว ล่ะครับ
ยังไงซะเจ้าหน้าที่กูภัยเขาก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
จับเจ้างูตัวนี้เอาไว้ได้แล้วก็เตรียมจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คือเรื่องของเรื่องมันก็น่าหวัดเสียวนะ
คุณสุติมาเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปที่ห้องครัวเนี่ย
คนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยจะไปห้องครัวเพื่อจะไปทำกับข้าว
ไปเจองูตัวนี้เข้า เกือบจะเหยียบมันอยู่แล้ว ตกใจอะสิ
แล้วดูแบบแว๊บดูเผินมันคล้ายงูจงอาง

ใช่แล้วล่ะครับยังไงซะก็จับเอาไว้ได้แล้วนะ
แล้วก็โชคดีนะสำหรับคุณเจ้าของบ้านไม่โดนชงโดนฉกโดนทำร้าย
เขาว่ากันว่างูเข้าบ้านอาจให้โชคก็ได้
เออว่ากันอย่างนั้นแต่อันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่

อีกที่หนึ่ง อาปากแบบนี้
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งจังหวัดอ่างทองนะครับ
บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับสองหก ตำบลสารแดงอำเภอเมืองครับ
ที่นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องบุกไปจับงูเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าของบ้านแจ้งมาเจอกับงู
งูงูเขียว

เขาบอกว่างูเขียวแบบนี้เขาเรียกงูเขียวพระอินทร์

เออเขียวมากค่ะ ครับ
ก็จับมาได้นะครับคืองูเขียวมันก็ไม่ได้จับยากจับเย็นอะไรเท่าไหร่ใช่ ตัวเล็กหน่อย

ก็จับไปแล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอะนะ
แต่ไอ้งานนี้เนี่ยงูเขียวเนี่ยที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ถูกเจอโดยเด็กคนนี้

ใช่แล้วครับน้องปียะครับน้องปียศักดิ์นะครับซึ่งอายุเพียงแค่สิบสี่

เขาเล่านะตอนแรกอยู่คนเดียว
พ่อแม่ไม่อยู่ตื่นมาหิวเข้าห้องครัวครับ
สังเกตนะงูชอบเข้าครัว

มันไปนอนขดอยู่ใต้อยู่แถวหม้อข้าว
ตอนแรกมันขดอยู่ตรงหม้อข้าวเลยนะ

เอ้าคนกับงูปะกันตกใจไป
ก็โดนจับได้นะครับแล้วก็เตรียมเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
งูคงคิดว่าน้องปียศักดิ์ชวนเล่นซ่อนแอบเพราะว่าน้องเหงาอยู่บ้านกันสองคน
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ต้องมาชวนเล่น
ไม่เอานะไม่อยากเจอเห็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยทำถูกนะ
ที่น้องบอกคือแจ้งผู้ใหญ่นะคะแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้เขามาช่วยเก็บเจ้างู
หรือว่าสัตว์ดุร้ายออกไปจากบ้านเพราะว่าเขาก็จะมีเทคนิคมีวิธี
แต่อย่างที่บอกแหละหน้าหนาวไม่ใช่ว่าไม่มีงู
บางทีงูมันหนาวมันก็เข้ามาอยู่ในครัวเพราะมันหิว
ไม่เกี่ยวคือมันก็หาพื้นที่ที่มันอุ่นนะครับ
หน้าหนาวมันไม่ใช่แบบว่ามุดอยู่ในรูอย่างเดียว
บางทีมันก็ออกมาแล้วก็ไปหาพื้นที่อื่นที่มันอุ่นนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะฝากเตือนกันด้วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องกันให้ดีนะจ๊ะคุณผู้ชม